อีกหนึ่งคนที่ก็สวยไม่แพ้กันบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งชีวิตดีดีคือชีวิตเนี่ยเปรียบดุดดังเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้
หลังจากได้พบรักกับคุณกรนรงเดช
คุณผู้ชมคุณกรเนี่ยอย่างที่รู้กันดี
โอ้โหดีกรีนี้เพอร์เฟคมากนะคุณผู้ชมค่ะ
คือทั้งหล่อทั้งรวยแถมชาติตระกูลดี
หลายคนต่างลงความเห็นว่าโอ้โหชีวิตของริต้าเนี่ย

เธอกลายเป็นนางเอกที่สาวหลายคนฝ่ายฝัน
อยากจะมีชีวิตที่เพียบพร้อมแบบนี้บ้าง
ซึ่งริต้าเนี่ยได้เปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะว่า
ตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกโชคดีที่ได้แต่งงาน
แล้วก็มีชีวิตครอบครัวที่ดีแบบนี้
ซึ่งทุกอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้นหลังแต่งงานเนี่ย
เป็นสิ่งที่ตัวริต้าไม่เคยคาดฝันเลย

แล้วก็ขอบคุณคุณสามีด้วยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้
รู้สึกว่าชีวิตนี้ริต้าไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจริงค่ะ
ชีวิตตัวเองตอนนี้เหรอคะแต่ว่าไม่ขออะไรแล้ว

ก็ ขอบคุณคุณกรที่เขาเป็นสามีที่ดีที่ประเสริฐที่ที่น่ารักที่สุดในโลกของเรา
มีคนพูดอยู่เสมอไหมคะว่าพี่ลิต้าคือผู้หญิงที่โชคดีมาก
โชคดีค่ะแล้วก็รู้สึกตัวเอง
เราก็รู้สึกว่ามันเกินคาดคิดของเราเหมือนกัน
เกินคาดไม่กล้าหวังไม่กล้าคิด

แล้วก็วันนี้เราก็รู้สึกว่ามันเกินฝันของเรามากที่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
คือวันนี้เราได้มีสามีที่น่ารักมากได้มีลูกที่น่ารักมาก
แล้วทุกอย่างมันรู้สึกเต็มอิ่มมาก

คือมันก็รู้สึกแบบ คือไม่ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วคือแบบแฮปปี้แล้วจริงๆ
ส่วนตัวเคยได้คุยกับลิต้าว่า
เขาบอกว่าจริงเขาตั้งแต่เจอคุณกรนรงเดชสามีเขา

บ้านไหนอยากให้แบบไม่มีปัญหานะคะ
เราต้องรักสามีรักภรรยาเราทุกวัน
อันนี้บอกคุณพลอยด้วยนะคะ เหมือนจะบอกน้องยังไงก็รักรัก

มากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่
ทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง